ไปดูเรื่องของกลุ่มนักซิ่งกันนะฮะ
ชาวบ้านที่จังหวัดชนบุรีโดยเฉพาะแถวบางแสน
แล้วเขาบอกนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมา
เส้นสุขุมวิทย์เอือมระอากันแล้วนะครับ
เพราะว่ามีกลุ่มเด็กแว้นเข้ามาซิ่งป่วนเมือง
ตอนนี้ขอให้เจ้าหน้าที่กวดขันอย่างจริงจังแล้วก็ปราบราม
เพราะว่าถ่ายคลิปออกมาก็เห็นกลุ่มนักซิ่งเต็มท้องถนนเลย
ใช่ฮะเกรงจะอันตรายต่อรถที่สัญจรผ่านไปมา
รถของฉันขับอยู่บนท้องถนนแบบนี้ฉันก็กลัวเหมือนกัน
แล้วเขามาเป็นกลุ่มแบบนี้ทำให้เราหลบยากนะ

โดยประชาชนในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
โดยกลุ่มวัยรุ่นได้พากันซิ่งรถจักรยานยนต์

ยกล้อกันเป็นแถวนะฮะ ผาดโผนด้วยขับเร็วด้วยนะครับแล้วก็จับคู่ซิ่งประลองความเร็ว ผาดโผนด้วย
บนถนนสุขุมวิทย์ช่วงรอยต่อพื้นที่ระหว่างอำเภอเสม็ดจังหวัดระยองกับอำเภอแสนศุกร์จังหวัดชนบุรี
นี่ชาวบ้านชี้จุดให้มาแบบนี้แล้วนะฮะ ตำรวจครับช่วยหน่อยนะครับ ค่ะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้สัญจรผ่านบริเวณนี้เป็นอย่างมากครับ ชาวบ้านละแวกนี้เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โห
แก๊งเด็กแว้นนับร้อยคนมักจะมายึดถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้าบางแสน
เพื่อซิ่งรถจักรยานยนต์กันเป็นประจำแล้วครับขณะที่ตำรวจก็จะมาตั้งด่านจับกลุ่มเช่นกัน
โดยแต่ละครั้งสามารถจับกลุ่มวัยรุ่นได้เป็นจำนวนมากครับ รวมๆแล้วนะคุณ โอ้โห
ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มได้เดือนละไม่ต่ำกว่า สามพัน คัน นี่ชาวบ้านเปิดเผยข้อมูลนะ
คือตำรวจเขาก็ทำงานแหละแต่ปราบปรามปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนะครับ
บอกว่าจับปรับไปมากเท่าใดเรียกผู้ปกครองมาก็แล้ว
แต่ก็ไม่ทำให้กลุ่มวัยรุ่นเกิดความเข็ดหลาบนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดมักจะนัดแนะกันผ่านเฟซบุ๊ก
ท้าประลองความเร็วแล้วก็ขี่รถแบบผ่านผล
เกรงกลัวกฎหมายนะครับแล้วก็ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ไม่กล้าใช้ถนนกันแล้วนะฮะ
อกจากนี้ก็มีบ่อยครั้งที่เกิดอุบัติเหตุเฉียวชนรถที่สัญจรผ่านไปมาได้รับความเสียหาย
ชาวบ้านจึงอยากจะฝากไปถึงตำรวจให้เร่งกวดขันจับกลุ่มอย่างเด็ดขาดด้วย
ชาวบ้านกระซิบมาแบบนี้ด้วยนอกจากตำรวจทหาร
ขอพึ่งทหารด้วยขอพึ่งด้วยนะคะ
แจ้งอีกจุดหนึ่งได้ไหม ถนนเกษตรนวมินทร์ได้ฮะครับ

นึกว่าเป็นข่าวต่อไปไม่ใช่ใช่ไหมคุณเจอเอง
แจ้งเองอันนี้แจ้งเองฝากด้วยนะคะ